คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สงขลาค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันก่อน
แต่ก่อนที่รถทัวร์จะมาจอดมาทัวร์ลงใครเนี่ยดูข่าวให้จบนะคะ
เพราะว่ามันมีสองมุมจริงค่ะเรื่องนี้
แต่ว่าในคลิปมันเป็นลักษณะที่ว่าผู้ใหญ่บ้าน
ตบลูกบ้านตบแบบไม่ยั้งตบเอาตบเอาไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะคะ

ก็มีคนมาห้ามผู้ใหญ่บ้านแต่ห้ามไม่ได้เอาไม่อยู่ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาดูค่ะว่าต้นเรื่องใครผิดใครถูกกันแน่
แต่สุดท้ายแล้วการทำร้ายร่างกายกันมันก็ไม่ใช่ทางออกของปัญหานะคะ

เกาะครกอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
เหตุการณ์ก็คือลูกบ้านไปโพสต์ข้อความความคิดเห็นส่วนตัว

ไม่ได้รับการดูแลในเรื่องของน้ำท่วมจากผู้ใหญ่บ้าน

ลุกขึ้นมาทำร้ายร่างกายจนลูกบ้านได้รับบาดเจ็บ
คลิปนี้ถูกโพสต์ไปเนี่ยโอ้โหทัวร์ลงผู้ใหญ่บ้านแน่นอน
ส่วนใหญ่ก็บอกเลยว่าการลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกาย
มันไม่ใช่ทางออกของปัญหานะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านยังขนาดนี้
ถ้าวันหนึ่งเติบโตเป็นใหญ่กว่านี้มันจะขนาดไหน
แต่คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องอีกมุมนึง
ว่าจริงแล้วผู้ใหญ่บ้านไม่ผิด นี่ แคปนี้นะคะ

จงใจทำให้ผู้ใหญ่บ้านเสื่อมเสียชื่อเสียง
แชทไลน์เขียนว่าหกครอบครัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่มาดู
เพราะไม่เลือกทีมเขารอดูวันนี้จะเข้าไปไหม
แล้วก็เขียนชี้แจงว่าความจริงมันเป็นแบบนี้
เขาไปอาศัยอยู่อีกตำบลและที่บ้านพ่อเขาเนี่ย
เขตที่ผู้ใหญ่บ้านรับผิดชอบผู้ใหญ่บ้านเอาถุงยังชีพ
บ้านเลขที่นั้นสองถุงเอามาให้ พี่สาวของเขาได้บ้านเดียวกัน
แต่แบ่งอีกซี่ของบ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็ยังให้นะ
แม้เขาไปอยู่อีกตำบลหนึ่ง แล้วไปพิมพ์ในแชทกลุ่มกลุ่มนึง
แบบนี้มันถูกต้องเหรอไปว่าอสมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

แต่สุดท้ายไม่ว่าความจริงต้นเรื่องเนี่ยมันใครผิดใครถูกยังไง
แต่จุดจบแบบลงไม้ลงมือแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่ดี
มันผิดกฎหมายด้วยทำร้ายร่างกายกันน่ะนะคะ